ซึ่งเราจะพูดถึงเรื่องของชาวนา
กับราคาข้าวที่ตกต่ำก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็การที่รัฐบาลเองมีมาตรการในการช่วยเหลือกับโครงการชะลอการขายข้าวนะครับ
ปรากฏว่าทางด้านชาวนาจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ก็มีการแสดงความคิดเห็นว่ารัฐบาลแก้ปัญหาข้าวแบบฉาบฉวย
พร้อมระบุว่าถ้าข้าวราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาทถึงจะอยู่ได้นะครับ
ขณะที่ทางจังหวัดต่างก็มีการเร่งสุ่มตรวจสอบโรงศรี
ป้องกันการเอาเปรียบเกษตรกรนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดผู้ว่าสริตวิทูล
นำคณะลงพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้
เพื่อสุ่มตรวจโครงการรับซื้อข้าวในราคากิโลกรัมละเจ็ดบาท
โดยต้องเป็นข้าวความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์

ปรากฏว่ามีเกษตรกรจำนวนมากตื่นตัว
นำข้าวเข้าร่วมโครงการเป็นวันที่สองครับ

ชาวนาที่เร่งนำข้าวไปขายบอกว่า
ก่อนหน้านี้ขายได้เพียงกิโลกรัมละไม่ถึงหกบาท
ทั้งที่ความชื้นก็อยู่ในเกณฑ์คือไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์

แม้ว่าจะถึงขั้นพอใจแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นพอใจก็ตาม
เพราะว่าถือว่าก็ยังไม่คุ้มต้นทุน
แต่ก็ยังดีกว่าเพราะว่าลดการขาดทุนลงไปได้บ้าง
และตั้งความหวังว่ารัฐบาลน่าจะเพิ่มราคาให้ได้ถึงกิโลกรัมละ สิบ บาท
ถือว่าแค่คุ้มทุนก็ดีแล้ว
การตั้งราคา เจ็ด บาทไม่พอใจแต่ก็ต้องขายครับ
ด้านของนางบุญเกิดพานนท์ผู้จัดการสากรการเกษตรเกษตรวิสัย
บ้านนกเหาะตำบลดงครั่งใหญ่อำเภอกเกษตรวิสัย
บอกว่าการเปิดรับซื้อข้าวโครงการนี้
เป็นไปตามเงื่อนไขที่ความชื้นจะต้องได้มาตรฐานกระทรวงพาณิชย์
จึงจะได้ราคากิโลกรัมละเจ็ดบาท
ซึ่งส่วนใหญ่มักจะไม่มีปัญหา
เพราะส่วนใหญ่เป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ข้าวนั้นผ่านการตาก

ซึ่งเริ่มซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน

เช่นเดียวกันกับนายสุธิศักดิ์พรมบุตรพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์
พร้อมเจ้าหน้าที่ก็ได้ออกสุ่มตรวจโรงสีข้าวในเขตอำเภอเมืองนะคะ
เน้นตรวจคุณภาพเครื่องชั่งตวงวัดและเครื่องชั่งน้ำหนัก
พร้อมทางขอความร่วมมือผู้ประกอบการโรงสี
ปิดป้ายแสดงราคารับซื้อข้าวให้ชัดเจน
ซึ่งจากข้อมูลค่ะพบว่าในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรำ
มีโรงสีที่เปิดรับซื้อข้าวกระจายอยู่ตามอำเภอต่าง

ซึ่งทางพาณิชย์ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ได้มีการเปิดบูธจำหน่ายข้าวสาร
ภายใต้ชื่อโครงการข้าวยิ้ม
จากใจผู้ผลิตสู่มือผู้บริโภคค่ะ
ซึ่งก็เป็นโครงการของโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
ที่ต้องการจะช่วยเหลือชาวนาที่กำลังประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
โดยการเปิดจุดจำหน่ายข้าวสาร
และเปิดโอกาสให้ชาวนานำข้าวมาจำหน่ายโดยไม่เสียค่าเช่าที่
แพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญบอกว่า
สภาวะปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวนาที่จังหวัดอำนาจริง

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหลายคน
ก็มีอาชีพเสริมคือการทำนาเหมือนกัน
ทางโรงพยาบาลก็เลยมีแนวความคิดที่จะช่วยเหลือชาวนา
โดยเริ่มจากชาวนาที่เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็จะเปิดโอกาสให้ชาวนาทั่วไปที่มีข้าว
สามารถนำมาวางขายในพื้นที่ของโรงพยาบาลได้ฟรีค่ะ
ไปสำรวจตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างนะครับ
ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัด
นายรักษกุลสุริโยเกษตรจังหวัดอุดรธานี
ได้เป็นประธานประชุมหาแหล่งขายข้าวตรงขายตรงข้าวนะครับ
ชาวนาหลังจากราคาข้าวตกต่ำ
โดยมีตัวแทนเกษตรกรจังหวัดและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ
โดยนายรักษกุลเปิดเผยว่าในการประชุมสรุปได้ว่า
เบื้องต้นได้ขอร้องขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการโรงศรี
ให้รับซื้อข้าวจากเกษตรกรในราคาที่สูงกว่าปกติครับ
ซึ่งก็ยังก็ยังไม่ยุติ
แต่ว่าในส่วนอีกนโยบายหนึ่งแนวทางหนึ่ง
ที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็คือ
จังหวัดอุดรธานีเราก็จะจัดตลาดนัดข้าวเปลือก
โดยจะเชิญทางผู้ประกอบการโรงสี
ไม่ว่าจะเป็น ภายในจังหวัดอุดรธานี
และก็ผู้ประกอบการที่อยู่ต่างจังหวัด
ให้มามากที่สุดเท่าที่จะมากได้
เพื่อที่จะ ให้ราคา ข้าว
ที่จะออกในฤดูการผลิตปี ห้าเก้าทับหกศูนย์ นี่ได้ราคาสูงขึ้น
ว่านอกจากนี้จะจัดตลาดนัดเข้าสาร
เกษตรกรนำข้าวไปขายตรงเดือนละครั้ง
ซึ่งจะได้กำหนดสถานที่ภายหลังครับ
ด้านนางนัทนัน นันตบุตร ประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปข้าวเพื่อสุขภาพอำเภอกุมภวาปี
ก็เปิดเผยนะคะว่าภาครัฐน่าจะช่วยเหลือเรื่องของการประชาสัมพันธ์
ช่วยหาตลาดถาวรให้ถ้าจะทำแบบวันเดียวคิดว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าชาวนาภาคอีสานจะเก็บข้าวเปลือกไว้เพื่อชะลอการขายไม่เหมือนชาวนาภาคกลางจะขายหมด
ชาวนาอีสานทำนาพอกินเหลือกินจึงได้นำออกไปขาย
แม้ว่าจะให้ราคากิโลกรัมละ สิบ บาทก็ยังไม่คุ้มทุน เพราะว่าต้นทุนการผลิตสูงค่ะ
ราคาข้าวเปลือกที่จะสามารถทำให้เกษตรกรอยู่ได้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท หรือตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถึงจะเหมาะสมกับต้นทุนการผลิตนะคะ
รัฐบาลแก้ปัญหาให้กับชาวนาในการขายตรงข้าวสารคิดว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบฉาบฉวย
ยั่งยืนเป็นการแก้ไขแบบเฉพาะหน้าเท่านั้นค่ะ